เรามาฟังอีกหนึ่งมุมมองของทางครอบครัวของคุณเจชนะทิพย์กันบ้างดีกว่า
นั่นก็คือคุณพ่อนะคะคุณพ่อกล้องพบสงกระสิน
เมื่อสักครู่ได้โฟนอินกันสดไปแล้วกับทางข่าวกีฬา
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังไม่ได้ฟังเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณพ่อเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ตอนที่คุณเจเนี่ยบวช
บอกว่าหลังบวชเสร็จก็จะมีข่าวดี
เพราะว่าตัวเองก็ปลื้มใจปลื้มทั้งตัวแฟนสาวของคุณเจ

แต่ข่าวดีที่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรจะรวมทุกเรื่อง
ว่าจะเป็นเรื่องฟุตบอลของเจเองและเรื่องความรักด้วยหรือเปล่า

วันนี้คุณพ่อก็ออกมาเผยอีกรอบนึงบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งคู่เลิกกันเนี่ยนะคะ
ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าปัญหาทั้งหมดมันเกิดจากอะไร
คุณพ่อบอกไปว่ายังไม่ได้มีการคุยกับลูกชาย
เพราะว่าคนที่คุยกับลูกชายตลอดคือคุณแม่

ใช่แล้วตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อลูกชายได้
เพราะว่าลูกชายอยู่ในช่วงของการซ้อมการเก็บตัวอยู่
ก็ยังไม่ได้อยากให้มีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจมากนักเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวขอคุยกับทางคุณแม่
แล้วก็คุยกับเจกับเมย์อีกครั้งหนึ่งก่อนว่า
มันเกิดอะไรขึ้นมีที่มาที่ไปยังไง
ส่วนข่าวที่ออกมาเนี่ยนะคะคุณพ่อบอกว่าก็เพิ่งทราบพร้อมกับทุกคน

เพราะว่าล่าสุดก่อนที่เจจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่น
ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังดีกันอยู่นะ
ยังปกติคือยังไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย

พ่อบอกว่าเอาจริงก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน
เพราะว่าครอบครัวเขาอยากให้ลูกดูกันไปก่อน

ให้เจได้สร้างเนื้อสร้างตัวอีกสักสองปีสามปีก่อน
แต่ว่าเมย์อาจจะอยากแต่งภายในปีนี้
ก็เลยไม่แน่ใจว่าสาเหตุนี้
จะทำให้เมย์ประกาศเลิกกับลูกชายจริงหรือเปล่า
ส่วนความเคลื่อนไหวของเจในโซเชียลมีเดียคุณผู้ชม
ตอนนี้นะยังไม่มีความคืบหน้า
แต่ว่าในคอมเมนต์ก็มีแฟนคลับหลายเสียงเลย

อยากเห็นทั้งคู่จับมือกันก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้
อย่างที่คุณบอกว่าก้าวข้ามผ่านกอง แช่งไป แล้วอะถูกไหมตอนแรกกระแสคู่นี้นี่คือแบบ โอ้ โห แฟนคลับนี่ไม่เข้าใจเลยนะแต่ตอนนี้ทุกทุกอย่างมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขารักกันจริง บริสุทธิ์ใจกันจริงนะคะมีคอมเมนต์เขาบอกบางคนเนี่ยอยากให้เจโชว์สปิริตไหนๆก็ ฝ่าฟันกันมาตั้งสามปีแล้วเนาะแอนตี้เยอะ มากนะ คะ ค่ะอืม

อันนี้ก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ
ขณะที่บางส่วนเขาคิดว่าเจควรจะใช้เวลานี้
สมาธิไปที่การทำหน้าที่เป็นนักฟุตบอลให้ดีที่สุดมากกว่า
ไม่อยากให้โฟกัสเรื่องความรักหรือไม่อยากให้ความรัก

คืออย่างถ้าย้อนไปเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่คุณเมย์กับคุณเจเพิ่งเปิดตัวคบกันแรกเนี่ย

เพราะว่ากังวลว่าฝีมือของเจชนะทิพย์จะตกหรือเปล่า
แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าดีไม่มีตก

ทั้งเรื่องของความรักเองแล้วก็เรื่องของหน้าที่ของตัวเอง

เดี๋ยวจะมีแข่งแล้วในเดือนหน้านี้แล้ว
ซึ่งต้องใช้สมาธิค่อนข้างมากเลยทีเดียว
มาดูมุมมองของเพื่อนดาราร่วมกวนของสาวเมพิชชนาธิ์กันบ้าง
นอกจากคุณหนิงปณิตาที่คุณบอกไปแล้ว

ก็จะมีข้อความสั้นที่กินใจจากคุณแม่เป้ยปานวาดอีกหนึ่งคน
เป้ยเนี่ยคอมเมนต์ออกมาบอกว่าไม่เป็นไรนะ
แล้วก็พร้อมกับมีภาพเซตที่เป็นภาพคู่
ตอนที่เมเจยังอินเลิฟเป็นภาพนี้กันอยู่นะคะ
ก็จริงเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญ
ที่อยู่ข้างเวลาเพื่อนมีปัญหาหรือว่าท้อแท้ตลอดแหละ

เพราะว่ายังมีเพื่อนรอบข้างที่เป็นกำลังใจให้
ยังมีแฟนคลับที่ส่งกำลังใจให้อยู่
จริงเราเองก็อยากจะโฟนอินพูดคุยกับคุณเมพิชชนาธิ์เลยนะ
แต่เชื่อว่าตอนนี้สภาพจิตใจของเธอคงยังไม่พร้อมอย่างแน่นอนนะคะ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดตำนาน
มีแฟนแล้วรักแฟนมากเลยนะ
แฮสแท็กที่แบบโอ้โหแท็กกันแบบกระหน่ำโซเชียลเลยทีเดียวนะคะ
ก็ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ